คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของป่าเทพกันหน่อย เทพโพงามตลกอาวุโสชื่อดังนะคะ
คือประเทศเนี่ยเป็นประเด็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วที่ประเทศออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่
ก็โดนทัวร์ลงแต่ในอีกมุมหนึ่งการโดนทัวร์ลงของประเทศเนี่ยกลายเป็นอีกมุมหนึ่งคนไปสนับสนุนซื้อขนมเปี๊ยะของประเทศเยอะขึ้น
เปี๊ยะของประเทศคือขนมเปี๊ยะขั้นเทพโอ้โหกลายเป็นว่ายอดสั่งเนี่ยพุ่งขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะคะ
ทีนี้พอคนสั่งเยอะมันเลยกลายเป็นว่าคนไปเอาภาพตอนที่ป่าเทพทำขนม แล้วไม่ได้ใส่ถุงมือ
คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ถามประเทพว่ามันสะอาดไหม ถูกสุขลักษณะไหม อืม
มีลูกค้าไปถามเพิ่มด้วยว่าสั่งไปแล้วไม่เห็นมีใครตอบเลยโอนเงินไปแล้วไม่เห็นได้ขนมเลย
แบบเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เป็นบริษัทที่จะต้องทำให้แบบสะอาดสะอาด
คนก็เอาประโยคนี้ของประเทศไปแชร์ในโลกออนไลน์กันอีก ทีนี้
เราไปคุยกับป่าเทพกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ป่าเทพบอกว่าอะงั้นมาดูกรรมวิธีการทำขนมเปี๊ยะขั้น เทพ แหมเครื่องส แตนเล สอะไรเงี้
ทุกขั้นตอนเลยว่าทำยังไง
ตั้งแต่ผสมแป้งมีเครื่องนวดแป้งใส่ไส้บรรจุใส่กล่อง
ทุกขั้นตอนป่าเทพบอกว่าเขาก็ใส่ถุงมือกันทุกขั้นตอน

แล้วเนี่ยมันเป็นกิจการขนมแบบสไตล์โฮมเมดเล็กเนี่ย
ประเทศให้ไปดูใส่ถุงมือใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกคลุมผม
ป่าเทพบอกว่ามันเป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นมาเองนะ
ทีเนี่ยตั้งใจจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับลูกหลาน
รับว่าวัตถุดิบมันก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรหรอก
มันก็ไม่ได้อร่อยถูกปากทุกคนที่ผ่านมาก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง

ตั้งแต่ออกมาพูดเรื่องการเมืองเนี่ยค่ะ
มันก็มีทั้งกระแสดีและไม่ ดี เครื่องสแตน เลส
คนมาว่าก็เยอะแต่ขนมมันขายดีอะขายดีขึ้นเยอะเลย
ส่วนเรื่องที่ว่าทำไม่ถูกสุขลักษณะอะค่ะป่าเทพเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะประเด็นมันอยู่ที่ว่ามี
เขาอยู่เมืองนอกเขามาวิจารณ์ว่าขนมเปี๊ยะประเทพอะสกปรก ก็เลยอยากจะให้มาดูนะว่าชาวบ้านเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ
เขาทำมาหากินกันก็เป็นลูกหลานทั้งนั้นมาช่วยกันทำยี่สิบกว่าคน
ไม่ได้มีทุนที่จะโอ้โหให้มันเหมือนบริษัทใหญ่โตอะไร
ไม่ได้มีเครื่องจักรขนาดใหญ่อะไรด้วย
ก็เหมือนกับเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพกันมากกว่า
พอมีกินมีใช้กันนั่นแหละเนี่ย
แต่ประโยคนี้ที่ประเทศตอบไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะ
คนก็เอาไปแชร์ต่อกันเยอะมากเลย
ทีมข่าวของเราถึงขั้นต้องไปคุยด้วยฟังเสียงป่าเทพดูนะคะ
มันก็บอกแล้วว่ามันเป็นขนมแบบชาวบ้านชาวบ้านเขาทำมัน
มันเป็นท้องถิ่นเป็นขนมท้องถิ่น
มันเหมือนครอบครัวนะมึงมันไม่ใช่เป็นบริษัทอะไรที่ไหนหรอก
ก็ดูที่ทำกันห้องประลองต้องแป้งอย่างเงี้ย
มันก็ต้องเอางี้ไปก่อนเพราะเราไม่มีทุน
ฉะนั้นในการทำอย่างนี้เราในเงินของเราประมาณนี้
มึงจะให้อะไรที่มันแหม perfect เหมือนเหมือนเป็นโรงงาน

แล้วอย่างนั้นมันก็พูดยากอะนอกจากนอกจากคุณไป

บอกว่าเอาจริงนะไม่ได้โกรธนะที่ใครมาด่าใครมาว่าอะไร
ประเทพก็ยังคุยหยอกล้ออารมณ์ดีกับทีมข่าวของเรา
บอกว่ามันเหมือนเป็นการได้โปรโมทด้วยซ้ำ
เชื่อไหมว่ามียอดสั่งขนมเดือนละห้าแสนนะห้าแสนบาทต่อเดือนนะคะ

แต่อย่างที่บอกว่าเป็นการทำแบบพอเพียง
กระบวนการผลิตและการจัดส่งไปบ้าง
เพราะว่าเดิมเนี่ยขายได้หลักพัน กลายเป็นว่ามาขายได้หลักแสน
ก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกคนมีปัญหาอะไรก็บอกเดี๋ยวจะเคลียร์เคลียร์ปัญหาให้ส่งช้าหรืออะไรเดี๋ยวจะเคลียร์
ยังไงก็ขอบคุณก็แล้วกันคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นลูกค้าที่อุดหนุนค่ะ กูขำกูขำ มันไม่รู้หรอกนี่แผนการการโปรโมทขนมของกูมันไม่รู้เรื่อง
มึงยิ่งด่ากูยิ่งขายดีอะแล้วมึงแล้วกูจะไปเสียใจอะไรกับพวกมึงอะ
มึงรู้หรือเปล่ามึงไม่ทันกูหรอก
นี่แหละแผนการโปรโมทของกูไม่เสียเงินสักบาทมึงเห็นไหม

ก็สามารถโทรมาได้บอกเราได้สิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้องเออ
ไม่ทันไม่อะไรโทรมาเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง
มันนานเพราะว่ามันเห็นไหมว่ามันมันอัดมาแน่น
นี่นะคะป่าเทพบอกก็เป็นการโปรโมทนะเนี่ย
ป่าเทพทำธุรกิจมาเยอะมากนะคะคือสู้ชีวิตนะคะ
ทำมายี่สิบกว่าธุรกิจ

หมดไปสามสิบกว่าล้าน ร้านอาหารตามสั่ง ร้านหมูกระทะ ตอนนั้นก็ร่วม
กับคนอื่นสุดท้ายก็ไม่ลงตัวอ้าวแยกมาเปิดเองสู้ค่าเช่าไม่ไหว
ก็ต้องปิดตัวลงน้ำเข้ากล้องเป็นธุรกิจที่เกือบจะประสบความสำเร็จ
อยู่แล้วเลยเกือบแล้ว ถึงขั้นสร้างโรงงานแต่มีปัญหาเรื่องออย.
ไปต่อไม่ได้ โรงงานเซรามิกพอขยับขยาย
มาจับงานทางด้านโรงงานเซรามิก สักพักหนึ่งก็ต้องหยุดตัวลง
อาจจะมาขายอะไร สต๊อกของมากไปขายไม่ออกอีก
สุดท้ายเนี่ยค่ะขนมเปี๊ยะเนี่ยค่ะ ป่าเทพบอกว่าอันนี้แหละ ครับ
เป็นธุรกิจที่ตอนนี้กำลังไปได้สวยแล้วก็ยอดขายกำลังดีมากเลยตอนนี้
เดือนหนึ่งเป็นแสนจริง นะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องของ ครับ